เกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของราชวิทยาลัยจุฬาพรนะครับ
แล้วก็มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษา
ก็เท่าที่ได้ฟังมาก็ตีความได้ว่า
ทางด้านของราชวิทยาลัยจุฬาพร
ก็ถือว่าเป็นหน่วยงานในการให้บริการทางการแพทย์และสาธารณสุข
ดังนั้นจึงสามารถจัดหาผลิตขายหรือนำเข้าหรือขออนุญาต
หรือออกใบอนุญาตในการขึ้นทะเบียนยาวัคซีนและก็เวชภัณฑ์ต่างได้นะครับ
แล้วก็ยิ่งมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
นั่นหมายความว่าทางราชวิทยาลัยจุฬาพร
ก็จะสามารถจัดหายาและก็วัคซีน
โดยเฉพาะวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้แก่ประชาชนได้
โดยเฉพาะวัคซีนทางเลือกที่ทางราชวิทยาลัยจุฬาพร
เขาประกาศออกมาบอกว่าจะนำซิโนฟาร์มมาฉีดให้กับประชาชน
เรื่องนี้หลายคนก็ยังอาจจะถามถึงอำนาจหน้าที่
ของทางราชวิทยาลัยจุฬาพร
ว่าตกลงแล้วจะมีอำนาจหน้าที่อย่างไรบ้างอันนี้ฮะ
อันนี้คือข้อมูลล่าสุดจากทางเลขาธิการของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะ
คุณหมอนิธิมหานนท์โพสต์เพิ่งโพสต์เมื่อสักครู่ค่ะ
แล้วก็อธิบายให้ฟัง ห้า ข้อเกี่ยวกับเรื่องนี้
เกี่ยวกับการนำเข้าวัคซีนทางเลือก
ก็เหมือนว่าโพสต์เรื่องอธิบายเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่
ของราชวิทยาลัยจุฬาพรด้วยและการนำเข้าวัคซีนด้วยนะฮะ
ในโพสต์ของคุณหมอนะคะบอกว่าตามที่มีข่าวประกาศ
ของราชวิทยาลัยจุฬาพรในราชกิจจานุเบกษาวันสองวันที่แล้วเนี่ย
ผมขอค่อยอธิบายทุกท่านให้เข้าใจตรงกันตามนี้นะครับ
คุณหมอบอกห้าข้อแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ข้อหนึ่งเลยคือการที่ราชวิทยาลัยจุฬาพร
มาช่วยจัดหาวัคซีนทางเลือกมาให้เนี่ย
เมื่อวัคซีนที่ผลิตในประเทศไทย
สามารถผลิตและใช้ได้อย่างเพียงพอในการป้องกันการระบาด
ทางราชวิทยาลัยก็จะค่อยลดปริมาณวัคซีนทางเลือกลง
เช่นเดียวกันกับยาแล้วก็เวชภัณฑ์อื่นที่สามารถผลิตได้ในประเทศ
ราชวิทยาลัยสนับสนุนผลิตในประเทศ ราชวิทยาลัยสนับสนุนผลิตภัณฑ์ในประเทศ
โดยคำนึงถึงสุขภาพของประชาชนเป็นสำคัญ

ก็บอกว่าสำนักงานราชวิทยาลัยเป็นส่วนงาน
ยังต้องดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องในเรื่องการผลิต
นำเข้ารวมทั้งการให้อนุญาตเรื่องผลิตภัณฑ์
ทางการแพทย์และสาธารณสุขในภาวะฉุกเฉินนี้
ข้อสามก็คือประกาศที่ได้ประกาศไปเนี่ย
เป็นการประกาศตามภารกิจของราชวิทยาลัย
ตามพรบจัดตั้งราชวิทยาลัยเป็นภารกิจปกตินะคะ
และข้อที่สี่ก็คือส่วนของการประกาศนี้
เป็นไปตามความเห็นของสภาราชวิทยาลัยจุฬาพร
เพื่อเป็นเครื่องสนับสนุนรัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุข

คือตรงนี้บอกว่าเป็นการสนับสนุนนะ
และข้อสุดท้ายคือทางราชวิทยาลัย
รวมถึงกระทรวงสาธารณสุขทำงานประสานกัน
เรื่องต่างทำงานประสานกันมาก่อนหน้านี้แล้ว
เพื่อสุขภาพที่ดีของประชาชนนั่นเอง
อันนี้คือสิ่งที่คุณหมอชี้แจงนะคะ

ตกลงว่าไม่ได้ทำงานร่วมกันกับทางสาธารณสุขหรือเปล่า

บ่ายโมงครึ่งเนี่ยนะครับทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะฮะ

แนวทางในการจัดสรรและนำเข้าวัคซีน
ทางเลือกซิโนฟาร์มโดยราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์
ร่วมกับทางกระทรวงสาธารณสุขและทางออย.
โดยมีคุณอนุทินชาญวิรากูลรองนายยกรัฐมนตรี

จะนั่งแถลงด้วยบ่ายโมงครึ่งนี้นะครับ
เพื่อความชัดเจนในการที่ทางราชวิทยาลัยจุฬาพร
จะนำวัคซีนซิโนฟาร์มเป็นวัคซีนทางเลือก

วิธีการอย่างไรแล้วก็อย่างที่
ราชวิทยาลัยจุฬาพรท่านเลขาบอกมา
บอกว่าก็ยังคงทำตาม อำนาจหน้าที่
การตัดสินใจของหน่วยงานด้านสาธารณสุขอยู่

ทำงานกับอย.ในการอนุมัติการขึ้นทะเบียนอยู่เหมือนกันนะครับ
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อนะฮะ
แล้วก็เรื่องของซิโนฟาร์มซึ่งตอนนี้ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนของ
การให้ออยตรวจสอบเพื่อขึ้นทะเบียนด้วยนะครับ